คุณผู้ชมครับนักวิชาการยืนยันว่ามีโอกาสน้อยมาก

จะมาตกในพื้นที่ของประเทศไทยของเรานะครับ
โดยประเมินว่าน่าจะไปตกในมหาสมุทรแปซิฟิก

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโข

นี่คือภาพการปล่อยสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่ง

สถานีอวกาศขนาดเท่ารถทัวร์
ที่มีชื่อหมายถึงตำหนักแห่งสวรรค์ลำนี้
ปฏิบัติภารกิจนอกโลกหลายปี
ก่อนที่ในวันนี้มันกำลังถูกแรงดึงดูดของโลก
ดึงกลับสู่พื้นดิน
และที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพของยานอวกาศของยุโรป
ในห่วงเวลาที่มันสิ้นสุดภารกิจ
และกำลังกลับสู่พื้นโลก
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า
ภาพลักษณะเดียวกันจะเกิดขึ้น
กับสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่ง

หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์วงโคจรและวัตถุอวกาศ
จากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ

ของสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่งอย่างใกล้ชิด
บอกว่ามีความเสี่ยงเพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น
ที่สถานีอวกาศลำนี้จะตกในประเทศไทย

สถานีอวกาศเทียนกงนี้จะตกสู่บนพื้นโลกนะครับ
ซึ่งตำแหน่งที่เรา ประมาณการไว้เนี่ย
น่าจะอยู่แถวประมาณแปซิฟิกครับ

ซึ่งคาดว่าน่าจะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนัก
ส่วนเปอร์เซ็นต์พื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ย
ประเทศไทยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง

ไม่สามารถกำหนดจุดตกที่ชัดเจนได้
สำรอยยานอวกาศหลายลำจากหลายชาติก่อนหน้านี้

ในหมู่ผู้ศึกษาด้านอวกาศเองว่า
ถึงเวลาแล้วที่ยานอวกาศต้องมีนวัตกรรม
เพื่อรับประกันความปลอดภัยให้กับมนุษย์
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับชีวิตคนทรัพย์สิน
มันเอามาเอามันเอามาคำนวณความเสี่ยงในเชิงสถิติแบบนี้เนี่ย
มันไม่สมควรเพราะว่าไม่ว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่
นะครับบาดเจ็บเล็กน้อยหรือสาหัสหรือว่าเสียชีวิตเลย
หรือบ้านพังเล็กน้อยหรือว่าถึงมากมายเนี่ย
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับมันควรจะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้แล้วนะครับ
และกับโลกนี้เมื่อ สามสิบเก้า ปีที่แล้ว
มาวันนี้มันควรจะมีระบบที่รับผิดชอบต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
เป็นระบบที่ลงมาอย่างสวยงาม
ไม่ใช่ให้มาเกิดความสุ่มเสี่ยง
ตกสู่พื้นโลกของสถานีอวกาศเทียนกงหนึ่ง
มีส่วนช่วยจุดประกายความสนใจวิทยาศาสตร์
และโลกอวกาศให้กับคนไทย
โดยในวันนี้จิสด้ายังได้เชิญเชอปรางอารีกุล
ซึ่งในตอนนี้กำลังศึกษาด้านเคมี

จริงแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือ

เข้าใจได้ง่ายขึ้นจนสามารถทุกคนที่

ไปศึกษาด้านอวกาศที่สาวรัฐ

ประเทศไทยกำลังพัฒนาบุคลากร
เพื่อเตรียมความพร้อมด้านอวกาศอย่างจริงจัง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน